ข่าวไหนดีฮะที่ชนบุรีเนอะ

มีเหตุหนุ่มเมากลับบ้านมีปากเสียงกับแฟนสาว

คว้าอะไรได้ก็คว้าเลย

แทงหลังฝ่ายชายทันที

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลนะฮะ

ปันนวลอายุ ยี่สิบห้า ปี ที่ถูก
สาวทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บบริเวณกลางหลังนะฮะมีแผลถูกของมีคมอยู่สองจุดนะครับนี่คุณอาวุธอะ นี่คุณรู้จักอาวุธชนิดนี้ไหมเขาเรียกว่ามีดกรงเล็บเหยี่ยว
นี่ลักษณะแบบนี้เลยเป็นกรงเล็บโค้งแบบนี้

ทีนี้กู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือแล้วครับ
นายวรยศให้การไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก
กู้ภัยก็ถามเจ็บไหมเจ็บข้างหลังไหม
ปวดไหมมีอาการอะไรอีกนะครับหายใจออกไหม
แต่นายวรยศคนเจ็บพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง

ทีนี้กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ตำรวจสพศรีราชาตรวจห้องพักที่เกิดเหตุ

อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุเก็บไว้เป็นหลักฐานครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือแฟนสาวของนายวรยศนะครับ

มีอาการเมาสุราอย่างหนักมีปากเสียงกัน

แต่ตัวเธอเองก็ห้ามนั้นบอกว่าหยุดอย่าทำร้ายเธอ
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมหยุดเข้ามาบีบคอเธอ

คว้าอะไรได้ก็คว้าเลยคว้ามีดกรงเล็บเหี่ยวเนี่ย
แทงสามีเข้าไปสองครั้งที่หลัง

ตำรวจก็นำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ